เรื่องของโครงการก่อสร้างการก่อสร้างอาคารต่างเนี่ยต้องมีวิศวกรนะต้องมีระเบียบต้องมีระบบต่างในการรักษาความปลอดภัยนะฮะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีแรงงานก่อสร้างคนงานก่อสร้างคนหนึ่งต้องเสียชีวิตไปหนึ่งศพนะฮะ
เพราะว่าเขาไปที่โครงการก่อสร้างแถวเขตดูสิตนะครับ
แล้วถังน้ำขนาดสองหมื่นลิตรเนี่ย มันถูกบีบอัดเพราะว่าดินสไลด์มาแล้วก็ทับนะฮะ
จนเสียชีวิตคาที่ตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับเจ้าที่มาตรวจสอบแล้วพบว่าระบบต่างเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
ปกติแล้วถังน้ำใหญ่ขนาดนี้ของอาคารต่างเวลาก่อสร้างนะฮะเขาจะต้องสร้างคอนกรีตขึ้นมาเพื่อเป็นแนวกั้นด้วย
นี่ไม่มีฮะดินมันเลยสไลด์ลงมาแล้วก็ถังน้ำใหญ่ขนาดสองหมื่นลิตรเนี่ยก็เลยไปทับคนงานนี่ครับ
สน.สามเสนไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับเป็นโครงการก่อสร้างในซอยทางเข้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในชุมชนผาทับทิมเดิมนะครับตอนนี้กำลังสร้างโรงแรมนะครับ ด้านข้างอาคารเจ็ดชั้น นายสมพงษ์สุนาอายุสามสิบปีเป็นชาวกาฬสินธุ์เป็นคนงานก่อสร้างถูกถังน้ำขนาด สองหมื่น ลิตรอัดก๊อปปี้ติดกับตัวอาคารเสียชีวิต สาเหตุก็คือดินเนี่ยมันสไลด์ลงมา แล้วก็ไปทับกำแพง
คอนกรีตหลังจากนั้นก็ ไหลมาทับถังบำบัดน้ำนะครับแล้วก็มาทับตัวของนายสมพงศ์นะฮะกู้ภัยก็พยายามช่วยอย่างเต็มที่แล้วนะครับ สุดท้ายเสียชีวิตนะครับแต่ก็กว่าจะนำขึ้นมาได้ก็ลำบากแล้วฮะเพราะว่าถังน้ำเนี่ยขนาดใหญ่มากแล้วก็หนักมาก มีคนขับรถแบ็คโฮนะครับบอกว่าระหว่างที่รอคนงานยกถังบำบัด

พอแกะเสร็จเรียกคนงานขึ้นมาจากบ่อหมดทุกคนแล้ว
รวมถึงเรียกนายสมพงศ์ที่เสียชีวิตให้ขึ้นมาแล้ว
นายสมพงศ์เองก็ยังขึ้นมานั่งคุยกับเขาอยู่ข้างบนเลยนะโฟร์แมน
เห็นว่าเรียกมาหมดแล้วค่ะจังหวะนั้นมีโทรศัพท์มา
เขาก็ไปรับโทรศัพท์หันหน้าไปมองอีกทางหนึ่งนะ
รับโทรศัพท์คุยโทรศัพท์พลิบตาเดียวแผ่นคอนกรีตมันสไลด์กลับลงไปนะครับ
โดยเขาไม่รู้ว่านายสมพงศ์เนี่ยเสียชีวิตอยู่ด้านล่างเนี่ย
ตอนไหนอะไรยังไงจะไหลลงไปพร้อมแผ่นคอนกรีต
หรือว่าลงไปข้างล่างจะไปเอาอะไรยังไง
โชคร้ายแผ่นคอนกรีตมันสไลด์ลงมาทับถังบำบัดน้ำพอดี
เพื่อนร่วมงานก็ร้องไห้เสียใจแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าผู้ตายเขาเป็นคนขยันทำงานเป็นคนดี
นายดิชาคงศรีผู้อำนวยการเขตดุสิตนะครับ
บอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นสถานที่ก่อสร้างแห่งนี้
ขออนุญาตจากสำนักการโยธากรุงเทพถูกต้องนะครับ
แต่การก่อสร้างไม่ถูกหลัก
เพราะว่าปกติแล้วการขุดบ่อเพื่อวางถังบำบัด
ซึ่งมีความลึกแบบนี้เนี่ยถังใหญ่ขนาดนี้
ต้องสร้างแนวคอนกรีตเป็นกำแพงกันดินสไลด์ให้มั่นคงก่อน
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะฮะ
แต่ในที่เกิดเหตุไม่มีการสร้างแนวป้องกันอย่างมั่นคงเพียงพอ
ไม่ปักเสาค้ำยันเสริมความแข็งแรงด้วยนะครับ
ซึ่งสำนักงานเขตดุสิตก็จะสั่งปิดพื้นที่แห่งนี้นะครับ
เพื่อให้วิศวกรไปยื่นแบบแก้ไขให้ถูกต้องก่อน
ทำระบบให้ปลอดภัยก่อนถึงจะอนุญาตให้ก่อสร้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนตำรวจก็จะเรียกพยานในที่เกิดเหตุ

เอาให้รอบครอบว่าตกลงแล้วมันเกิดจากความประมาทของใครหรือไม่อย่างไร